คุณผู้ชมคะคลิปที่โด่งดังในโลกออนไลน์ก็คือกรณีที่มีผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นข้าราชการระดับสูงของจังหวัดกระบี่ไปขอห้องพักฟรีโรงแรมหรูในจังหวัดกระบี่เนี่ยนะคะ
แล้วก็ต่อว่าพนักงานแบบเสียหายแล้วก็หยาบคายเนี่ยนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้เรียกเจ้าของโรงแรมผู้จัดการโรงแรมก็คือ
นายสุทัศน์พฤกษอมรกุลเป็นผู้จัดการโรงแรมส่วนเจ้าของโรงแรมก็คือบังหราบ
บังหลับก็คือนายธีรศักดิ์ขนานใต้ มาพูดคุยพร้อมกับบุคคลที่อยู่ในคลิป
บุคคลที่อยู่ในคลิปก็คือนายทันสินทวาลัย นายทันสินทวาลัยเนี่ยยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นบุคคลที่อยู่ในคลิปจริง
นายทันนี่นะคะเป็นผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทจังหวัดกระบี่ มาพูดคุยกันเนี่ยคุณผู้ชมบรรยากาศที่เกิดขึ้น
พูดคุยกันทั้งหมด สี่ คนแล้วค่ะ มีผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่มีเจ้าของโรงแรม ภูพานพิมานรีสอร์ทแอนด์สปาอ่าวนาง มีผู้จัดการ
แล้วก็มีนายทันเนี่ยนะคะพูดคุยใช้เวลาร่วมแล้วก็ประมาณสองชั่วโมงที่สุดแล้วก็ได้ข้อยุตินะคะ
ก็คือนายทันยอมรับว่าหนึ่งเป็นคนในคลิปยอมรับผิดแล้วก็ยอมขอโทษขอโทษพนักงานขอโทษทุกคนขอโทษผู้จัดการขอโทษเจ้าของโรงแรมนะคะ
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยก็คือหงุดหงิดหงุดหงิดเพราะว่าอะไรเพราะเดินทางมาไกลจากกรุงเทพมากระบี่
หงุดหงิดก็เลยขอพักฟรีไม่ใช่หงุดหงิดเพราะอะไรเพราะว่าโทรมาล่วงหน้าบอกว่ามา จองห้องพักอยากได้ ริมทะเลค่ะอา ค่ะ
ชั้นห้า ซีวิวซีวิวซีวิวแต่ไม่ได้ก็เลยโมโหเสียหน้าไงพาภรรยากับลูกมาด้วย ก็เลยแสดงอาการแบบนั้นไปเนี่ยนะคะ
นายทันยืนยันว่ามาเนี่ยไม่ได้มาขอพักฟรีนะคะแต่มาขอส่วนลดในราคาพิเศษ
ส่วนห้องพักต้องการความสะดวกสบายสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์อ่าวนางได้อย่างสวยงามชัดเจน
เพราะว่านานทีจะมีโอกาสพาครอบครัวมาเที่ยวกระบี่ก็เลยอยากได้ห้องที่สบายที่สุด
ทีนี้หลังจากการพูดคุยเนี่ยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ก็คือพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิทย์
บอกว่าได้รับเรื่องร้องเรียนมาไม่นิ่งนอนใจเลยเห็นคลิปออกมาแบบนี้แล้ว
รีบเรียกทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้ข้อสรุปคือตกลงทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี
ตอนนี้ปัญหาจบลงแล้ว ส่วนเรื่องของความประพฤติเกี่ยวกับข้าราชการท่านบอกว่ามีระเบียบในเรื่องดังกล่าวอยู่แล้ว
แต่กรณีนี้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายพูดคุยกันเข้าใจดีแล้วน่าจะตกลงกันได้อาจจะไม่ถึงเรื่องของการตั้งคณะกรรมการสอบขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ด้านนายธีรศักดิ์เจ้าของโรงแรม บอกว่าหลังจากพูดคุยทำความเข้าใจกัน ก็ได้ข้อยุติตัวเองก็พอใจ
ซึ่งตัวของนายทันเองซึ่งเป็นผู้ชายที่เอะอะโวยวายปรากฏในคลิปยอมรับผิดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็รับปาก
ว่าจะเดินทางไปขอโทษกับพนักงานโรงแรมที่ปรากฏอยู่ในคลิปที่ถูกด่าถูกว่าในวันนั้นด้วย
แต่ยังไม่ได้บอกว่าจะไปวันไหนนะคะและเมื่อเขาได้สำนึกผิดและยอมขอโทษแล้วก็
ในฐานะที่เป็นเจ้าของโรงแรมไม่ติดใจเอาความใดค่ะ ค่ะ